เอากับเขาสิคุณผู้ชมค่ะ

หาตัวจับยากแบบสุดนะ

คนซ้ายนี่น้องรถเบนท์ นักข่าวของเราเอง

ไปถึงอำภาวาสมุทรสงครามค่ะ

ยิ่งเจอแกยากไงถามถ่ายกันสักหน่อยพี่สมจิตเออ

เพราะว่าละครตอนนี้คุณฟังดี

อยู่ทั้งหมดสี่เรื่องค่ะแล้วก็ยังมีรายการอีกสองรายการ
ตอนนี้ยากกว่ารถไฟชนกันก็คือคิวพี่สมจิตเนี่ยมันชนกันมั่วไปหมดเลย
โอ้โหมันจัดกันยากมากแล้วก็ต้องขอบคุณผู้จัดทุกคนที่เมตตามาตลอด
แล้วก็เข้าอกเข้าใจนะโดยเฉพาะไทยรัฐทีวีของเรา
เพราะว่าอะไรพี่สมจิตเนี่ยมีละครกับทางช่องของเราด้วย
ดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งใกล้จะออนแอร์แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยนะ
พี่สมจิตเขาจะเคลียร์คิวให้ทั้งเดือนเลยแล้วก็จะบอกด้วยว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะ
คุณผู้ชมค่ะที่งานรุมพี่สมจิตแบบมารุมมาตุ้มขนาดนี้
พี่สมจิตแกเชื่อแกไปมูมาไงมูแล้วก็ไปศักยันต์กับอาจารย์
เสริมความปังที่กลางหลังศักดิ์มาอีกหนึ่ง
ที่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อหลังจากที่แกศักดิ์มาแกบอกว่า
จู่ศักดิ์เสร็จปุ๊บอุ๊ยฮัลโหลกริ้งกลาง

เป็นยังไงไปฟังแกเลยจ้า

ลงหน้าหน้าทองกับอาจารย์ไพโรธนิวิชา
นะครับได้ผืนพยันจากอาจารย์พระเรื่องวิชา
แล้วก็ศักยันต์
คือรอยล่าสุดล่าสุดล่าสุดเลย
ต้องบอกว่าพอศักดิ์ล่าสุดปุ๊บมีละครเข้าอีกเรื่องหนึ่ง

ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเรื่องราวแปลกแบบนี้เข้ามา
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เราก็ไม่เคยทำอะไรกับตัวเอง
ศักยันต์สิบทิศของอาจารย์นะครับ
แล้วก็ใช้ตัวโอมด้านหลังนะครับ
ก็ต้องบอกว่าพอศักดิ์ปุ๊บมันก็ปังจริง

พอปังเสร็จปุ๊บเราก็มีความมั่นใจกับตัวเองนะครับ
มีความมั่นใจเสร็จปุ๊บเราก็ได้ทำบุญเยอะขึ้น
พอการทำบุญเยอะขึ้นต่อบุญตัวเองเยอะขึ้น
ทุกอย่างสิ่งที่ดีก็ตามมาในชีวิตของเรา

เวลาที่เดินทางไปขอพรฟังดีสามสิ่งนะ
คุณต้องทำนะอยากรู้ไหมฟังดี
ข้อหนึ่งพูดชื่อของตัวเองออกมาดัง

ข้อสองสิ่งที่อยากได้แล้วก็จะตั้งใจทำข้อสาม
ขอไปเลยอ้อนวอนไปเลยช่วยลูกเถอะนะช่วยลูกเถอะท่าน เออ เนี่ย สามสิ่งพี่ตุ๊กกี้บอกอย่าคิด เยอะจำไว้แค่สามอย่างนี้นะคะส่วนใครที่บอกว่าอุ้ยพี่ตุ๊กกี้มูขนาดนี้ปังขนาดนี้ของดีเนี่ยมีอะไรติดตัวมาบอกเล่ากันบ้าง พี่ตุ๊กกี้บอกว่าจริงๆพี่ตุ๊กกี้เนี่ยนะแกศรัทธาเนี่ยไปถึงที่เลยนี่คือ สามสิ่ง ใช่ไหมเออ เอ อ
เซียนแปะโรงศรีปทุมธานีคุณผู้ชม ที่เนี่ยเขาโด่งดังในเรื่องของการขอพรการทำงานหรือว่าใครที่แบบทำมาค้าขายเนี่ยที่นี่ไปแล้วดี พี่ตุ๊กกี้ชอบทำงานก็เลยศรัทธาท่านค่ะ อืม
พี่ต้องทำสามสิ่งใช่ไหมอ้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

พิสูจน์มาหมดแล้วค่ะว่าจริงแล้วการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดเลยก็ตามทุกพื้นที่

แต่โดยส่วนตัวพี่คือ ตื่นเช้าทำงานแล้วได้ตังค์
ขอพรเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าไม่ขยันก็เท่าเดิม
ทุกวันนี้ก็เลยชอบบูชาแล้วกันค่ะ
บูชาแล้วก็พกติดตัวก็คือเซียนแปะลงสีค่ะ
เซียนแปะเป็นคนที่ทำมาหากิน
แล้วก็สอนให้เราขยันในเรื่องราวของการใช้ชีวิต
ในเรื่องราวของการทำกิน
ใครที่ไปขอพรจากเซียนแปะโรงศรีนะ

เพราะอย่างที่พี่ตุ๊กกี้บอกว่าเซียนแปะโรงศรีเนี่ย

สำหรับคนที่ตั้งใจทำงานทำมาหากินเท่านั้น

มิถุนายนค่ะพี่ตุ๊กกี้นะคะ

จะมีพิธีบวงสวงองค์ท้าเวสวันองค์ใหญ่

เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันด้วยค่ะ